อีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับบิ๊กไบท์เหมือนกัน

หนุ่มขี่บิ๊กไบท์แล้วก็ไปชนอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ขณะที่กำลังข้ามถนนจนเสียชีวิต

ปรากฏว่าไปดูเข็มเกรดที่หน้าปัด
ปรากฏว่าน่าจะใช้ความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
เรื่องนี้ญาติพร้อมด้วยคณาจารย์

นางวราพรปัญญาวดีอายุ ห้าสิบเก้า ปี
เป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้

จากแผนกรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ก่อนที่จะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่อาคารสุติวัฒน์

ซึ่งจากการสอบถามญาติก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ย

พักอยู่ในบ้านพักของมหาวิทยาลัย
เรียนจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์

แต่สุดท้ายก็มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนนะคะ
โดยถูกนายวรวัตรปัญญาลาบสกุล
นักศึกษาชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์พุ่งชนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ขณะที่อาจารย์กำลังจะเดินข้ามถนนหน้าหมู่บ้านสุขิโต
ถนนวงแหวนรอบกลางที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ด้านร้อยตำรวจเอกประยุบวงรัตนมัชชารองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกเจ้าของคดี
ก็เปิดเผยบอกว่าได้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบรถจักรยานยนต์
คันที่ชนพบว่าเกรดวัดรอบค้างอยู่ที่เจ็ดรอบเศษ

สันนิษฐานว่านายวรวัตรผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว

อาจจะขับมาด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ไปสอดคล้องกับคำให้การของพยานที่ขับรถตามหลังมานะคะ
บอกว่าเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ขับมาเร็ว
ซึ่งขณะนี้นายวรวัฒน์ก็มีอาการกระโหลกศีรษะร้าว

พนักงานสอบสวนก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

เห็นว่าเกรดวัดรอบมันค้างอยู่ เจ็ดพัน รอบ
ดังนั้นก็เลยพอไปดูก็สอดคล้องกัน
ว่าความเร็วน่าจะขับมาอย่างเร็ว
มากกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ